มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนิสิตสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
น้องก็เป็นนิสิตเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวเกษตรนะครับ
เมื่อคืนนี้ไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันแถวงามวงวาน

พื้นที่ก็โอ้โหงามวงวานนี่ก็กรุงเทพนี่แหละคุณเขียนมาสอน
เออเนี่ยห้องน้ำลักษณะอย่างนี้ ไม่ได้เปลี่ยวอะไรเลย ค่ะ
ยังมีคนร้ายมันมาดักฉุดจะเอาเข้าไปในห้องน้ำ
จะอนาจารย์จะข่มขืนโชคดีสะบัดหลุดออกมาได้
แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอยู่ข้างนอกคอยช่วยด้วย
ใช่แต่ว่าไอ้คนร้ายคนนี้มันจอดรถสองแถวเอาไว้ที่หน้าปั๊ม
วิ่งออกมาขับรถหนีไปเลยอ่าเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยตามให้อีกนะครับ
นิสิตสาวคนนี้อายุสิบเก้าปีนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ห้าทุ่ม
ไปกินข้าวกับเพื่อนห้าหกคนร้านอาหารข้างปั๊มแถวงามวงวาน
แล้วน้องเขาปวดท้องก็เดินมาเข้าห้องน้ำในปั๊ม
เพราะคิดว่าก็คนพลุกพลาดไม่น่าจะมีอันตรายอะไร
ทำธุระเสร็จจังหวะเปิดประตูห้องน้ำออกมา
สังเกตว่ามีคนเพิ่งปิดประตูห้องน้ำ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เป็นห้องน้ำหญิงนะก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นใครใช่ไหม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว ก็ไปล้างมือ
ระหว่างที่กำลังจะเดินออกเกือบพ้นประตูทางออกห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ
มีคนมาดึงจากทางด้านหลังใช้มือล็อกคอต่อยเข้าที่ท้องหนึ่งครั้งด้วย
จะลากเธอเข้าในห้องน้ำฮะแต่ว่าสติยังดีนะครับ
ก็พยายามขัดขืนแล้วหลบตัวได้ทันแบบนี้ฮะ ตะโกนสุดเสียงขอให้คนช่วย
คนร้ายยังเหวี่ยงเธอลงกับพื้นอีก
เพื่อนผู้ชายที่มายืนรออยู่ด้านหน้าห้องน้ำได้ยิน

จังหวะนี้แหละครับไอ้คนร้ายมันก็เลยฉวยจังหวะ
วิ่งออกไปขึ้นรถสองแถวที่จอดอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็วนี่ฮะ
แล้วมีพลเมืองดีนะครับ ได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถสองแถวของคนร้าย
อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้อันนี้อันนี้นี่ที่ไล่ตามเห็นไหม
นี่ฮะพลเมืองดีนี่เขาเป็นนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นเยาวชนอยู่เลยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
เห็นคนร้ายวิ่งออกไปขึ้นสองแถวคันนี้แล้วขับหนีออกไปจากปั๊ม
คือมันจอดติดเครื่องรอเลยนะขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปทางแยกพงเพชร
ทางถนนแจ้งวัฒนะแล้วสองแถวมันเลี้ยวไปทางแยกหลักสี่
ไปจอดที่เคหะทุ่งสองห้องตรงเนี้ยน้องเขาบอกว่า
คนขับสองแถวมันหันมาถามนะมันเปิดประตูรถ
แหมจะเรียกว่าถามเรียกว่าด่าดีกว่า
ขี่ตามมาทำไม เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
พลเมืองดีน้องเขาก็เลยนี่เขาก็ถือว่าสติดีนะ
เขาก็ไม่ฝืนตามแต่เขาถ่ายภาพป้ายทะเบียนรถเอาไว้
แล้วแจ้งตำรวจนะเอาเดี๋ยวฟังทั้ง น้องนะฮะ
ที่เป็นนิสิตผู้เสียหายนะครับแล้วก็น้อง
พลเมืองดีที่ไล่ติดตามคนร้ายให้
ก็เห็นว่ามีอีกห้องนึงเนี่ยเปิดประตูเหมือนกันแต่
ก็เดินออกมาประมาณสามสี่เก้า
ลากแบบกระชากเรา
คือหนูก็กระทุ้งตัวหลบทันนะคะ

บอกว่าจับใจความแบบเหมือนโดนกระชากสร้อยครับ

ผมก็ขับตามไปจนถึงเคหะทุ่งสองห้องครับ

อย่างน้อยได้ป้ายทะเบียนมาก็ยังดีครับ

สนประชาชื่นกระจายกำลังหานะฮะ

แต่มีผู้เสียหายบ้านหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเจอคนร้าย

แล้วที่หมู่บ้านนั้นโดนไปสามหลัง

ใช่ตำรวจไปไล่ตรวจสอบ

มันขับสองแถวคันเดียวกับที่ไป

ไปทำอนาจารย์เลยเพราะว่าพอไปลักทรัพย์

เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันเหมือนกันนะ

ก็เลยติดตามจับกลุ่มตัวได้นะฮะ

คนร้ายเนี่ยตอนที่มันก่อเหตุแล้ว
นะครับท่านผู้ชมครับมันไปไล่ขโมย
ของของบ้านต่างเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่ง

ไอ้เนี่ยไอ้โหมดติดตามโทรศัพท์อะ ใช่ใช่

มันขับไปแถวซอยชินเขต

ที่อยู่ในสภาพเมาไม้กันหมดเลย

จับได้คนหนึ่งนะฮะที่เหลือเนี่ยหลบหนีไป
เราก็ตามเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ในป่าไหม
คือตามตามไปเจออยู่ในรถคันนี้
เราก็เลยโทรโทรแจ้งตำรวจอ่า

พอมันเปิดรถปุ๊บมันก็ขับรถออกไป
ชนแฟนชนน้องชายแล้วก็ขี่รถตามกันไปสองคันอะไล่ล่าอยู่
เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะ แล้วก็พอไปเจอรถคันนี้จอดอยู่แถวแถวซอยชินเขต
ชินเขตหลังหมู่บ้านอะไรนี่ก็ลืมไปแล้วนะคะจอดแล้วเขาน้องน้องชายก็เลยโทรแจ้งตำรวจอีกทีนึง
ทีนี้เจอรถคันนี้จอดไว้พอจอดไว้เหมือนเหมือนเหมือนมันจอดแล้วมันหนีอะค่ะ
พอมันหนีมันก็หนีแล้วมันก็ขี่มอไซค์หนีอีกน้องก็เลยบอกเฮ้ยมันหนีไปแล้วก็เลยไปกับตำรวจอีกสองคน
กับกับน้องชายอีกสองคนไปตามถึงเจอเจออยู่เจออยู่อีกซอยนึง
ขนาดเสื้อผ้าน้องชายยังขโมยมาเลยค่ะก็เลยถามเขาพอตำรวจจับได้บอกว่ามึงขโมยมันทำไมวะ
ก็จับได้คนหนึ่งค่ะเพื่อนที่เหลือนี่ก็หนีไปนะในคนนี้
ชื่อนายนนทการแก้วเอี่ยมอายุสามสิบสามนะครับทุกผู้ชมครับยังเมาอยู่เลยอะ
สภาพเนี่ยนะครับให้การภาคเศษนะอย่างกรณีของน้องผู้หญิงที่ห้องน้ำที่ปั๊มเนี่ย
บอกว่าก็ยอมรับว่าไปก่อเหตุตรงนั้นจริง
แต่ไม่ได้จะอนาจารย์อะไรเขาแค่หวังประสงค์ต่อทรัพย์
หวังเอาทรัพย์สินเพราะว่าเห็นผู้หญิงมีกระเป๋าสะพาย
แล้วมาเข้าห้องน้ำตามลำพังนี่ก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
พยายามชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็เรื่องของการลักทรัพย์ของบ้านคนอื่น
เข้าไปอีกหลายหลังที่เหลือก็ต้องไล่ติดตามต่อ
เพราะว่ายังจับได้ไม่หมดได้คนเดียวเมื่อคืนนี้
ข่าวนี้คนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ห้องน้ำสาธารณะมันเข้าไม่ได้แล้วเหรอ?
ขณะกลางเมืองยังเจออะไรแบบนี้เลยอะ
ก็เหมือนที่ผู้เสียหายที่อยู่ในบ้านเขาบอกไง
เสื้อผ้ามันยังเอาอะ บอกไปขายมือสอง เนี่ยมันทำหมดไอ้พวกนี้ มันเอาทุกอย่าง ใช่